มีชายสามคนเนี่ยช่วงมืดนะฮะปลอดคนขับรถมาแล้วก็ไปทุบรถกระบะที่จอดอยู่หน้าร้านยำนะฮะ

นี่ฮะลงมากันนี่นะครับท่านผู้ชมครับ คือกระจกนี่แตกพังเสียหายหมดนะครับ
ร้านแอบแซ่บตำยำนะครับอยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ผู้ชายที่ลงมาเนี่ยฮะสองสามคน ถือนี่คล้ายกับท่อนเหล็กนะครับ
ฟาดมากระหน่ำตีรถกระบะสองคันนี้ที่จอดอยู่
ข้างทางนี่นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกสิบพฤศจิกายนนะครับ
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ร้านแอบแซ่บตำยำอยู่ติดกับทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ด
สายสละบุรีหล่มศักดิ์นะฮะ คุณสุกิจนี่เป็นเจ้าของร้านและเป็นเจ้าของรถด้วย
ร้านนี้นะครับบอกว่าตอนเกิดเหตุทุกคนก็หลับกันหมดนะฮะ
อยู่ที่บ้าน นะคนร้ายน่าจะมาสี่คน สามคนเนี่ยลงมาจากรถ
ถืออะไรลงบางอย่างลงมานะครับลักษณะคล้ายกับโชครถหรือไม่ก็ท่อนเหล็ก
ไม่มีปัญหาอะไร ครับเพราะผมก็ ไป ของด้วย แล้วก็ แล้วก็มาทุบฝากระโปรงรถมา ทุบกระจกรถ
ถ้าเกิดดูจากคลิป เนี่ยคุณ สุกิจบอกว่าคนร้ายน่าจะแบ่ง หน้าที่กัน ก่อเหตุด้วยน่าจะวางแผนมาด้วยใช้เวลานาทีเดียว มา ถึงรางวัลที่สวัสดีค่ะ
แล้วก็พากันขับรถหลบหนีไปนี่สภาพความเสียหายนะครับ
อันนี้นี่กระจกแตกหมดเลยนะฮะถามว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงอะไรไหม
คุณสุกิตบอกว่าได้ยินเสียงนะครับแต่ไม่คิดว่าเป็นเสียงของคนที่มาทุบรถ
คิดว่าสิบล้อเนี่ยยางแตกหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจอดรถตรงนี้มาเป็นปี
ไม่เคยเกิดเรื่องอะไรกับใครเลยนะฮะไม่มีปัญหากับใครด้วยนะครับ
ถามว่าสงสัยใครไหมคุณสุกิตบอกก็มีอยู่ในใจบ้างแต่ยังไม่กล้าฟันทง
ถ้าจะมีก็คิดว่าเป็นเรื่องของธุรกิจนี่แหละนะไม่ใช่ความขัดแย้งส่วนตัวอะไร
ตอนนี้อยากให้เจ้าหน้าที่ติดตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
เพราะว่าเขาก็กังวลเรื่องความปลอดภัยของครอบครัวนะฮะที่บ้านก็มีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่ด้วย
ตอนนี้ก็ทุกคนก็หวาดภาวะกันหมดเลยเกรงว่าคนร้ายจะมาก่อเหตุซ้ำอีก
มีหมดมาสามคนที่ลงมาตีครับครับแล้วก็น่าจะมีคนขับมาอีกคนนึงนะครับน่าจะรวมมาหมดสี่คนครับ
ถามว่าสงสัยไหมก็สงสัยมีมั่งครับแต่ก็ยังพูดไม่ได้ครับตอนนี้ครับก็ยังไม่แน่ใจแล้วยังหลักฐานก็ยังไม่พอด้วยนะครับ
ก็ต้องอยู่ทางตำรวจด้วยว่าจะจะสืบคดีไปถึงไหนครับเสียหายเยอะครับก็คือกระจกทุกพังพังทุกด้านเลยครับ
ทั้งสองคันเลยครับพังทุกด้านเลยก็มีแค่บางบานที่ไม่แตกแค่นั้นเองครับแต่ส่วนมากก็แตกหมดครับแตกด้วยแล้วก็มีข้างประตูด้วยอะไรเงี้ยครับฝากระโปรงรถด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็มีความเสียหายเยอะมากๆครับ